เขาย้ายค่ายแล้วนะคะอยู่แกรมมี่มาสิบปี

รวมไปถึงเรื่องหัวใจต้องถามค่ะมันงงมาก

เพราะว่ากับคุณไซนะคะซึ่งเป็นแฟนนางแบบเนี่ย

เหมือนว่าปามี่เนี่ยไม่ได้รักเขา

แต่ปามี่อาจจะกลับไปหาครอบครัว
ใช่ก็เลยถามต่อว่าตกลงคือดีกับไอน่านะคะ
ซึ่งเป็นแม่ของลูกลาลาเบลหรือเปล่า
ทั้งหมดนะคะทั้งเรื่องไซแล้วก็เรื่องไอด้าด้วย

เป็นเพื่อนกันน่าจะอีกสักระยะหนึ่ง
แต่ว่ามันอะไรที่มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความหวังดี

สุดหลายคนก็ลุ้นให้คืนดีกับไอด้า
มีความเป็นไปได้ไหมคะเพราะแฟนคลับเยอะมาก

ก็ มีความ ไม่ไม่เรียกว่ากลับมาเข้มข้นเรื่องในเรื่องของ ลูกมากกว่า
ผมว่าเป็นระยะเป็นเพื่อนเท่านี้ก็ดูแลกันไปยาวครับ

อีกรอบที่ สองพันสามหมื่นแปดร้อย ล้านรอบแล้วนะคะ